เชอรี่มันคาใจเรื่องพี่ก้องห้วยไร่
จากที่บอกว่ามีภรรยาห้าคนเหตุใดรู้สึกผิดขนาดนี้
ไปฟังคุณก้องห้วยไร่เสียงเต็มยาวเลยค่ะ
ไปฟังเสียงคุณก้องห้วยไล่กันเลยค่ะ

กลัวว่าความนิยมความที่เราเคยรับได้รับมันจะหายไปหรือเปล่า

ตั้งแต่มีข่าวที่ผมกับคุณเอ๋คบหากันนะครับ
และผมก็ได้ไปคบกับคุณเบลในขณะที่กำลังคบกับคุณเอ๋อยู่
ซึ่งเรื่องนี้ทางชาวเน็ตก็พยายามถามว่าตกลงครบซ้อนครบซ้อนไหมผมครบซ้อนครับ
ผมก็ต้องขอโทษเอ๋ด้วยนะครับผมทำร้ายจิตใจเอ๋
พูดด้วยความจริงว่าผมขอโทษคือผมเลือกที่จะรักเบล
แล้วผมก็กลับกลายเป็นพร้อมที่จะแต่งงานกับเบล
พอมีแฟนพอมีแฟนหลังจากเลิกจดทะเบียนหย่ากับภรรยาที่แต่งงานกันครั้งแรก
ก็มีแฟนใหม่พอมีแฟนใหม่เสร็จปั๊บโดนเขาบอกเลิก
ก็กลับกลายเป็นความเจ็บเจ็บปวดที่เราเคยทำกับภรรยาเก่า
ก็มาโดนกับตัวเราเองแล้วก็เขียนเพลงขึ้นมา
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ผิดบ้างก็ต้องขอโทษอีกนะครับ
ผมกับเบลก็ยอมรับผิดทุกอย่างนะครับขอโทษเอด้วย
ไม่ได้คุยกันตั้งแต่วันที่ตัดสินใจเลิกเงินที่มั่นหมาย
ผมเป็นคนผิดสัญญามั่นเพราะผมเป็นคนเลิก
ผมก็ให้เอ๋ถ้ามีโอกาสจริงมันก็อยากให้เขาได้คุยกันว่า
แล้วก็ให้ให้เบลขอโทษเอ๋ผมผมกับน้องไข่เจียวก็อยากจะไปขอโทษเอ๋
ก็สำหรับใครที่ยังไม่ทันช็อกไหม โอ เอ็ม จี
โอมายก็อดนะคะคุณเอ๋นี่คือแฟนคนที่เมียคนที่สามแหละ
คุณเบลคือคนที่สี่เขาเลิกกันไม่ดีก็เลยอยากให้เคลียร์
แต่คนที่หนึ่งคนที่สองจะจบไปแล้วแต่คนที่ห้าเนี่ย
เป็นคนต่างประเทศที่มาขู่แหละให้พูดความจริงไม่งั้นจะโดนแถ
ก็ว่ากันไปแล้วคุณก้องก็ฝากขอโทษแฟนคลับทั่วประเทศด้วยละกันนะคะ